กินได้ไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวัน
พร้อมนะคะ โอเค อะ พี่โอ๊ตจ๋า อะ เราทราบข่าวกันดีแล้วแหละตอนนี้ จ้า
จริงนะผมไม่อยากพูดเลยจริง
จริงเพราะว่าผมรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายเราต้องให้เกียรติเขา จะ
จะผิดจะถูกจะจะเถียงจะอะไรคือ

พูดก็โดนด่า ไม่พูดก็โดนด่า อืม

แล้วผมก็ต้องมาโดนคนอื่นด่าอีก

มันก็มีแต่เสียใจคนคบกันมาเป็นสิบปีพี่

ก็ คือ

เสียใจอยู่แล้วไปเดือดเนื้อ
ร้อนใจแทนคนอื่นอีกที่มาลุมด่าผม

คืออย่างนี้ผม

คือคนเราอะพี่คบกันมันมีทั้งดีและไม่ดีอยู่แล้ว
มันก็มีความรักอะพี่มันขึ้นขึ้นลง
ลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันคุยกันมีปัญหากัน
ทะเลาะกันเลิกกันบ้างกลับมาดีกัน
อะไรก็แล้วแต่มันผ่านเรื่องราวต่างมามากมาย
ก็ดูแลเขาได้ดีที่สุดเท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งก็จะดูแลได้แล้วเต็มที่

คือคือคือคือพี่พี่อย่างนี้นะผมจะบอกให้นะพี่
ผมไม่ใช่คนดีนะ ผมบอกก่อนเลยผมไม่ใช่คนดีนะ
แต่ผมก็ไม่ถึงขนาดใจร้ายที่ผมจะเดินบอกผู้หญิงคนที่คบกันสิบปีสิบเอ็ดปีว่า
เธอเราหมด passion แล้วเราเลิกกันเถอะ

ไอ้คำว่าหมด passion เนี่ยผมไม่ได้พูดหมด passion
ผมคุยกับเขาว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะคุยเรื่องแต่งงานกันเนี่ย

ไอ้ passion ที่เรามีให้กันตอนนี้มันไม่ใช่แค่ผม
ที่เรามีให้ระหว่างกันมันเพียงพอไหมที่จะแบบใช้ชีวิตคู่ด้วยกันพี่
แต่งงานมันไม่ใช่เล่นขายของนะพี่ถูกป่ะ
ฉะนั้นในมุมผมผมรู้สึกว่าคนจะแต่งงานกันมันต้อง ฟูลฟิลไปด้วยความรักทั้งสองคน
มันไม่ใช่แบบแต่งงานเพื่อเป็นเครื่องมือให้เราอยู่ด้วยกันหรือว่าถูกไหม
ฉะนั้นมันผมว่ามันแบบมัน
แต่ผมก็ไม่ได้อยากจะไปแบบว่าเขาไงเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เราแบบดูแลแล้วก็รักมาตลอด
ฉะนั้นผมหลังจากที่แบบมีข่าวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้คุยกัน
แต่ผมก็โทรไปหาน้องชายเขาแล้วก็บอกว่าเออฝากบอกด้วยว่าไม่ได้โกรธเลย
แล้วก็เข้าใจเหตุผลทุกอย่างที่เขาพิมพ์แล้วเขาก็ทำ
ฉะนั้นก็ขอโทษถ้าที่ผ่านมาทำอะไรให้ไม่ดีหรือว่าหรือว่าแบบดูแลเขาได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร
พี่โอ๊ตแต่เหมือนเขาอยากแต่งงานแต่เรายังไม่พร้อมแต่งอะไรอย่างนี้เหรอครับ
มันผมว่าเรื่องนี้เก็บไว้เป็นเรื่องของคนสองคนดีกว่า
มันละเอียดอ่อนพี่ผมแบบผมไม่อยากพูดว่าแบบโหยอยากแต่งไม่
มันคนมันคบกันอะพี่คือการแต่งงานหรือว่าการใช้ชีวิตด้วยกันมันมี detail ยิบย่อยมากกว่านั้นที่คนอื่นไม่รู้
ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่างนานาในวันที่มันผ่านมา
ฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่า ขอเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนว่ามันว่ามันว่ามันจะมีปัญหาตรงไหนหรือไม่มีปัญหาตรงไหน
แต่ว่าเชื่อเถอะครับว่าผมสองคนแบบทำดีที่สุดแล้ว
อันนี้คือเราคุยกันมาหลายปีแล้วครับ ว่าผมก็อยากจะถึงวันหนึ่งจริง ๆ แล้วอะเรื่องแต่งงานอะผมมาคุยคุยกันมา ห้าหก ปีแล้ว
ปีที่แล้วผมก็อยากแต่งงานผมก็ยอมรับผมก็บอกเขาว่าเออผมอยากแต่งงาน
แต่ว่ามันก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่ทำให้มันไม่พร้อม
เหมือนกันพอมาในวันนี้มันก็มีอะไรอีกหลายอย่างที่มันไม่พร้อม
รวมไปถึงเรื่องอื่นที่แบบมันส่วนตัวมากที่ผมพูดไม่ได้
ดังนั้นก็ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไงอะ
เรื่องที่ผมพูดว่าจะไปขอหลังแต่งก็ผมก็พูดจริง
แต่ว่าพี่ก็อย่าลืมว่าพอผมพูดแล้วเนี่ยในระยะเวลาก่อนจะไปถึงวันนั้น
มันก็ผ่านเหตุการณ์อะไรอีกหลายเหตุการณ์ที่มันทำให้เราต้องมานั่งทบทวนมานั่งคุยกันว่า
อืมมันมันใช่ตอนนี้จริงๆหรอมัน มันใช่เวลาตอน นี้จริงๆเหรอ แสดงว่า แสดงว่ามีตัวแปรที่ทำ
มันไม่มีตัวแปรเลยพี่มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่มันที่มันคุยกันอะที่มันคือพี่คนอื่นอะที่ไม่ใช่ผมสองคนอะมันมีทางรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง
ฉะนั้นให้ผมมานั่งอธิบายทั้งหมดผมอธิบายไม่ได้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างทาง บ้าง เพราะความ เจ้าชู้ของเราไหมคะ ที่เรายังไม่หยุดจากผม
ผมเลิกกับเขาไม่ได้เรื่องคนอื่นเลยครับ อย่าไปเอามือที่สามมาเกี่ยวพี่ ผมพูดจริงนะ ผมอะดูข่าวนะ ผมเห็นแบบ เขียนเขียนกันอะแล้วผมรู้สึกว่า โหนี่มันแบบ เราไปลากคนที่เขาไม่รู้เรื่องเข้ามาเกี่ยว คืออย่างน้อยอะพี่
นึกถึงเรื่องเวรกรรมมั่งว่าวันหนึ่งเรามีลูกอะแล้วคนไปด่าลูกว่าเป็นเมียน้อยเขาเหรอไปแย่งทั้งทั้งที่มันไม่มีอะไรเลยอะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับเขาฉะนั้นผมเลยแบบ อย่าไปเอาบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้อง
พี่ผมผมรู้จักกันมาหลายปีมากแล้วก็สนิทกันมากกลายเป็นว่าทุกวันนี้ต้องแบบขาดการติดต่อกันไปเลยแล้วก็เจอกันไม่ได้อีกเลยเพราะผมโทรไปขอโทษน้องว่าเฮ้ยพี่ขอโทษนะ เราไม่รู้เรื่องเลย
ลูกสาวเขาว่าพี่เก็ตป่ะกลายเป็นว่าผมต้องเสียมิตรภาพไปอีกคนนึงทั้งที่ อะไรก็ไม่รู้อะ แต่เหมือนมันมีปมในใจเขาที่ว่าเออเราแอบไปมี เห็นบอก เขาบอกว่าเราหลายครั้ง คือคือ อย่างนี้ครับ คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ เรื่องที่ผมทะเลาะกับเขาหรือว่าเจ้าชู้หรืออะไรเงี้ยมันผ่านมาหลายปีแล้ว
แล้วก็แล้วก็ผมก็ยอมรับผมก็บอกตลอดเวลาผมไปออกรายการ
ผมก็พูดว่าเฮ้ยผมไม่ใช่คนดีผมก็เคยเละเทะผมก็เคยนอกใจ
พี่ผมเป็นมนุษย์ผมเป็นผู้ชายผมเจ้าชู้ผมก็ยอมรับ
อีกอย่างหนึ่งพี่จะมาถามหาความสมบูรณ์แบบจากมนุษย์อย่าง
เขาไม่มีความสมบูรณ์แบบให้ไงผมก็เป็นแค่คนที่ก็เป็นคนตลก
ก็เป็นคนกะล่อนนั่นนี่นู่นแต่ว่าสิ่งที่ผมเลิกกับเขาเนี่ย
ผมไม่ได้มีคนอื่นแล้วก็อย่าไปเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้อง
มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คนเลิกกันอะพี่
ผมก็ไม่คิดว่าคนเลิกกันสองคนมันจะเดือดร้อนกันทั้งประเทศ
เอาจริงเรายังในความสัมพันธ์เราความรู้สึกเรายังรักเขาอยู่ไหมคะพี่หรือว่าแบบไม่เหลือแล้ว

ทิ้งเขาพี่ผมจะบอกให้นะสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา
ผมดูแลเขาอย่างดีที่สุดผมไม่ได้ชีวิตผมไม่ได้ลำบากเลย
ผมแบบดูแลเขามาเป็นอย่างดีฉะนั้นผมคิดว่าผมทำหน้าที่ของผมได้ดีที่สุดแล้ว
มันจะมีโอกาสกลับไปคุยกันหรือว่าจูนกันใหม่ไหมคะพี่เอิร์ธ
คือตอนนี้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่ผมแล้ว ปัญหามันเป็นคือเรื่องที่บ้านแล้ว
พี่แม่ผมอายุเจ็ดสิบอะ แม่ผมไม่เล่นโซเชียลเลย
แต่มีคนเอาข่าวไปให้แม่ผมอ่านมีคนเอาคอมเมนต์ให้แม่ผมอ่าน
ดูแม่ผมอายุเจ็ดสิบกว่าต้องมานั่งอ่านคอมเมนต์ที่คนมารุมด่าลูกชาย
ทั้งที่แค่เลิกกับแฟนพี่มันถามว่าพี่เป็นแม่ผมพี่จะเสียใจไหม
ถูกไหมผมก็แบบเฮ้ย ผมไปทำอะไรให้คนเดือดร้อนขนาดนั้นเหรอผม
ผมไปขับรถชนคนเหรอมันแบบถูกไหมผมแค่เลิกกับแฟนอะ
แล้วเลิกก็ด้วยเหตุผลส่วนตัวของคนสองคนฉะนั้นแบบ คือแบบ
ถ้าพี่อยากให้กำลังใจพี่ไปให้กำลังใจเขา
แต่ถ้าพี่อยากด่าพี่มาด่าผมแต่อย่าด่าถึงพ่อถึงแม่ผม
อย่าด่าถึงครอบครัวผมบางคนไปเอาเรื่องครอบครัวผมมาด่า
เรื่องไอ้อ้วนอัปลักษณ์หน้าเหมือนหมีควาย
ที่จะมั่นใจในตัวเองแบบแบบโอ้โหผม คือผมผมโดนด่าคือผม
คนอย่างผมกับพี่โดนด่าทั้งชีวิตอยู่แล้วฉะนั้นผมแบบอะไรก็ได้ก็ด่าผมแต่ว่าอย่าไปอย่าไป อย่าไปทำร้ายคนที่ผมรักอะไรเงี้ยอย่าไปด่าแม่ผมอย่าอย่าไปด่าเขาอย่า
ด่าคนที่สามอยากด่าก็ด่าผมเท่านั้นเองครับ อืมอย่างนี้เราสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาพี่โอ๊ตเรากับเขาเองเหมือนมันตัดกันไปเลยไหมครับพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรือว่าต้องรอฝั่งเขาใจเย็น ลงคือ ตอนนี้ครับ
ก็คงจะต้องห่างกันก่อนซึ่งซึ่งจริงแล้วตอน ตอนเลิกกันเนี่ย
มันก็ไม่ได้ตัดขาดนะผมก็ยังคุยกับบ้านเขา
ผมกับน้องชายเขาก็ต้องทำธุรกิจร่วมกัน
กลายเป็นว่าสิ่งที่ต้องทำด้วยกันทั้งหมดต้องชะงักทั้งหมด
เพราะว่ามันมีข่าวขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันกระทบกระทั่ง
คือมันก็มันก็ค่อนข้างทีนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วมันไม่ได้เรื่องของผมแล้ว
ผมอะผมเป็นคนยังไงก็ได้พี่ผมผมโดนด่ามาทั้งชีวิตอยู่แล้วผม
ผมรับสิ่งเหล่านี้ได้แต่ว่าผมที่ผมเป็นห่วงคือผมเป็นห่วงเขา
แล้วผมก็ยังเป็นห่วงเขาตลอดอะไรที่ผมทำได้อะไรที่ผมรับผิดชอบได้
ผมก็ยังคุยกับน้องชายเขาว่าแบบอะไรที่เราทำได้อะไรที่เราช่วยได้
ก็ให้บอกเราเราก็จะทำให้เต็มที่เพราะว่า เขาก็คือ part หนึ่งในชีวิตของเรา

ปีไง มันมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่คนมองว่าเขาตอนนี้พี่โอ๊ตดังแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ ทิ้งเขา

พี่เอางี้พี่ผมทำงานทุกวันนี้ ผมไม่ได้แคร์เรื่องตัวเงินเลยนะ
ผมเลิกทำงานไปธุรกิจที่บ้านผมก็ผมก็ไม่อดตายอยู่แล้วพี่
ผมทำทุกวันนี้เพราะว่าผมทำเพราะผมอยากให้ทุกคนมีความสุข

ผมอยากให้ทุกคนที่ดูรายการผมมีความสุข
ยิ้มหัวเราะไอ้เรื่องตัวเงินมันเป็นเรื่องเรื่องรองเลย
ฉะนั้นเนี่ย เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันนี้มัน
มันก็มีความดีในความไม่ดีอยู่ตรงที่ว่า
ต่อจากนี้ไปมันก็จะคัดกองได้ว่าคนที่ยังติดตามผมอยู่คือคนที่รักผมจริง
คือคนที่รักผมงานผมจริงแบบไม่ได้ไม่ได้แบบรักผมแค่ฉาบฉวย
หรือว่าแค่จะรอเพื่อจะวันหนึ่งอยากจะด่าผมอะไรอย่างนี้
มันก็จะกรองทุกอย่างออกไป กลัวเลยไหมคะเวลาสาวๆจะเข้ามา คุยหรือเราจะคุย เออเหมือนมันจะกลายเป็นแบบว่าเรื่องที่แบบทุกคนรู้กันหมด เนี่ย
แค่แค่เพื่อนร่วมงาน stage ช่างไฟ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
เคยอยู่ในชีวิตผมเลย มาพิมพ์ด่าเหมือนเหมือนพี่นอนเสื่ออยู่ข้างๆเตียงผมอะไร
เงี้ย ผมก็แบบก็เสียใจครับแต่ว่า เอาเถอะครับคือผม
ผมเกิดมาเพื่อโดนด่าอยู่แล้ว อยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่เขายังสนับสนุนกับหรือบางคนที่เขาแบบ เข้าใจในตัวเรา

ก็ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น

มันผ่านมันผ่านการกลั่นกรองแล้วว่ามัน
ว่ามันต่อไปมันจะเป็นยังไง

ผมอยากให้ทุกคนแบบแยกให้ออกว่า
เรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน

สร้างความสุขให้กับทุกคนให้ทุกคนได้ดูงานที่ผม

ฉะนั้นก็ขอโทษที่

เป็น

หนึ่งสองรูปหนึ่งครับรูปหนึ่งครับขอบคุณครับ

ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปก่อน

พี่โอ๊ตต้องยิ้มให้หน่อยค่ะ นี่พี่มิกไว้เหรอ เกลียด

เหรอ